ที่เพชรชบุรีทำไมดุขนาดนี้คุณผู้ชม ไม่แน่ใจว่ามีเหตุทะเลาะวิวาทกันมาก่อนหรือเปล่า ทำไมคะ
หรือว่าหมางใจอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า รัวยิงสามสิบกว่านัด ครับ โอ้โห
ปืนจริง ยิงกันเละ
เขายิงกันเขายิงกัน

ไป

เป็นไรเปล่าพี่

โอ้ยอะไรมันจะอุกอาจขนาดนี้อะดอม
ถอยได้ถอยจอดได้จอดครับ
แล้วมีปืนด้วยนะ ตกอยู่ในรถหนึ่งกระบอกครับ
แต่เป็นปืนของนายสุริโยคนเดียวคนนี้แหละ
ของในต้นเนี่ยห่างไปห้าสิบเมตรบริเวณทางข้ามทางรถไฟครับ
ปอกกระสุนแล้วก็หัวกระสุนของปืนขนาดเก้ามมและสิบเอ็ดมม.
ตกกระจายเกลื่อนเต็มถนนเลย
แสดงว่าเป็นการยิงสวนกันนะยิงปะทะกันครับแล้วก็ไปเจอมอเตอร์ไซค์ สีขาวของผู้ก่อเหตุจอดทิ้งไว้ นี่คันนี้เลยฮะ ต่อมาตำรว ครับ
ไปแกะรอยแล้วก็ตามจับได้ชื่อว่าโจ๊กลาดโพนี่ฉายาเขานะ
โจ๊กลาดโพชื่อจริงคืออนุสังสงเคราะห์อายุยี่สิบสี่ปี
ไปจับได้ที่บ้านในตำบลสำมะโรงครับ ไม่ใช่แค่โจ๊กลาดโพสิ
มีเพื่อนที่ร่วมก่อเหตุด้วยนี่ โจ๊กทางซ้าย อืม
ขวาเนี่ยทวีทวีม่วงไหมทองครับ
จับได้พร้อมของกลางเป็นปืนสองกระบอกแล้วก็กระสุนอีกเพียบ
สอบประคำโจ๊กยอมรับว่าผมนี่แหละยิงใส่ในต้นหรือว่า
สุริโยจานแก้วครับ โจ๊กบอก ตอนนั้นน่ะ

ก็แยกย้ายกันไปแยกย้ายกันกลับ
ปรากฏว่าโจ๊กกับทวี
จอดมอเตอร์ไซค์ดักรอต้นผู้ตายนี่แหละ
ไปดักรอแถวกองขยะหลังร้าน
ต้นขับผ่านมาจกปั้งปั้งปั้ง
กระหน่ำยิงเลยฮะสามสิบกว่านั้นนั่นแหละคุณผู้ชม

ก็ต้นเปิดฉากยิงผมก่อนนะ

ขณะที่เพื่อนของต้นให้ข้อมูล
คุณผู้ชมอันนี้คนละเรื่องเลยนะ

ไม่ได้รู้จักโจ๊กไม่รู้จักทวีเลย

ตอนนั้นต้นยิงขึ้นฟ้าไปหนึ่งนัด
แล้วบอกว่าใครไม่เกี่ยวออกไปให้หมดเลย

โจ๊กอาจจะเข้าใจผิดไปว่า
ต้นมาหมายถึงโจ๊กหรือเปล่า

โดยไม่พูดไม่จาเลยนะไม่ถามอะไรเลยยิงก่อนเลยฮะ
คุณผู้ชมกลายเป็นว่าทั้งสองฝ่ายให้การไม่ตรงกันครับก็
เป็นหน้าที่ของตำรวจแล้วต้องไปสอบปากคำพยานให้รอบด้านแต่
เบื้องต้นเนี่ยก็แจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและร่วมกันพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตโดยไม่มีเหตุอันควร โอ้โหคุณผู้ชมกลายเป็นว่าเนี่ยเสียชีวิตไปหนึ่งคน